ต่อกันที่ข่าวนี้บ้างนะใบตองใบตองจำอาปินได้ไหม
เป็นน้องชายของคุณปอทฤษฎี
อาปินของน้องมะลิ
ใช่พักนึงเนี่ยโด่งดังมากเลยนะ

เขาไม่โสดแล้วเขาแต่งงานไปแล้ว เออ จริงเหรอ

ก็ยังไงก็ต้องแสดงความยินดีด้วยนะคะ

แต่งงานไปหมาดเมื่อ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เราต้องแสดงความยินดีกับเขาด้วยนะคะคุณ
แต่ข่าวดีแบบนี้ก็เป็นเรื่องดราม่าขึ้นมาจนได้ค่ะ

ทำไมไร้เงาของพี่สะพ้ายอย่างคุณโบเวนด้า
โบก็ขอชี้แจงนะคะเหตุที่ไม่ได้ไปเนี่ยก็เพราะว่าติดงาน
ก็แสดงความยินดีกับปินอยู่แล้ว
แล้วก็ยืนยันว่าครอบครัวไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแน่นอนค่ะ
พร้อมตอบกลับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าทอนะ
ว่าช่วยมีมารยาทในการเม้นด้วยค่ะ
ไม่อยากให้ตัดสินอะไรก่อนที่จะทราบข้อเท็จจริงนะจ๊ะ
รู้วันแต่งไม่ได้รู้เลิกแต่งเขาแต่รู้วันแต่งจากคุณย่า
เราก็อ่าโอเคค่ะแม่นู่นนี่นั่น
พอไปเช็คคิวตายแล้ว
มันทับงานก็เลยคุยกันว่าไม่ได้ไป
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ยินดีหรือไม่ดีใจเอ่อ
เดี๋ยวเราไปเจอกันทีหลังแล้วก็ฉลองกันรอบหลังก็ได้
ก็โยงดราม่าก็มาด่าโบซะงั้นคือแบบเออก็
บางทีก็แบบมารยาทนิดนึงทำไมถึงไม่ไปอะไรอย่างนี้
คือใจเย็นนิดนึงรู้รู้
คือคือให้เวลาอธิบายนิดนึงดวงถามหามารยาทจากคนอื่น
ต้องดูด้วยว่าคุณมีมารยาทหรือเปล่าก่อนที่คุณจะเนี่ย
เราก็เลยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละที่
ใครกับใครจะเข้าใจผิดหรืออะไรยังไง
แต่ด้วยความเป็นโบแล้วก็น้องแล้วก็คุณปู่คุณย่า

แต่ขอให้เชื่อว่ายังเคารพและก็รักคุณปู่คุณย่าเหมือนเดิม
คุณผู้ชมค่ะก็ยังย้ำเตือนอีกเช่นเคยนะคะว่าเม้นอะไร
เดี๋ยวก่อนเราต้องรู้เรื่องราวความเป็นมาความเป็นไปของเขานิดนึงนะจ๊ะ